ต้องบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะปังมากจริงนะ
เหมือนกับหนุ่มคนนี้กันนพัฒน์ค่ะ

คือปีที่ผ่านมาเนี่ยว่ากันเนี่ยปังแล้วนะ
ปีหน้าอาจารย์ลักษณ์ฟันทงเลย
ว่าราศีตุลอย่างหนุ่มกันจะรุ่งเรืองรุ่งโรดมากที่สุดในรอบสิบ

น่ะสิงานนี้นะหนุ่มกันจะรู้สึกยังไงบ้าง
พร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าประกาศ

สาธุครับขอให้เป็นจริงตามดวงที่ศึกสิบสองราศีบอกเอาไว้นะครับผม
ก็จริงแล้ว ราศีตุลนี้ก็เขาบอกว่าดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ

แต่ว่าเขาบอกว่าปีนี้จะเป็นแบบปีที่ดีที่สุดในสิบสองปีที่ผ่านมา
จะเจอคนรักที่ถูกใจ
อืม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเองก็ยังไม่รีบนะครับ
โสดจริงครับก็เป็นไปตามหน้าที่ครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพสวยงาม

ถ้าเกิดว่าดวงงานจะปิ้งปังขนาดนี้ก็โสดไปก่อนละกัน